พาไปพูดคุยกับตลกชื่อดังพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม

เข้าวัดทำบุญและแน่นอนเสี่ยงโชคมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
คุณผู้ชมค่ะนะคะพี่ใจแอ้นบอกกับเรานะคะ
บอกว่าที่ชอบหันหน้าทำบุญเข้าวัดเนี่ยค่ะ
เพราะว่าบุญเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยต้องลงมือทำเอง
เชื่อแบบนั้นและทุกครั้งที่เข้าวัดทำบุญเนี่ย
มันทำให้จิตใจของพี่ใจแอ้นสงบค่ะ
มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ
นอกจากนี้นะคะพี่ใจแอ้นยังเชื่อด้วยว่า
ช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนบ่นอุบเลย
ไม่มีงานโอ้โหบางคนไม่มีเงินโอ้โหใช้คำว่าตกอับอะ
แต่สำหรับพี่ใจแอ้นเนี่ยค่ะโอ้โหงานเพียบเลยนะคะ
เป็นเพราะว่าพรที่พี่ขอโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ
เชื่อไหมคะคุณผู้ชมปีนี้พี่ใจแอ้นอายุหกสิบปีแล้วนะคะ

คุณผู้ชมที่บ้านฟังตามเลยนะคะบอกว่าทุกวันตอนอาบน้ำ
เจ้าตัวจะต้องมีการท่องคาถาปัดเป่าโรคภัยแบบนี้เลย

ก็คือแบบว่าเวลาอาบน้ำชำระร่างกายไง
แล้วก็มีวิธีสวดมนต์เอาออกไปสิ่งไม่ดีออกไป
เป็นยังไงไปฟังพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มกันเลยค่ะ หลวงพ่อแป๊ะพุทธังกันนะธรรมังกันนะสังฆังกัน
พระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะอาบน้ำแล้วผมเป็นคนไม่ชอบใช้ฝักบัวชอบใช้ขันแล้วท่องก่อนแล้วเป่าพวด
ส่วนบุคคลนะ
เชื่ออย่าลบหลู่อโรคยาปรมาลาภาการไม่

คไปลาภอันประเสริฐขอตรงนี้ดีกว่านะฮะเราจะได้มีเวลาทำมาหากินได้
ผู้ชมเห็นเป็นไงล่ะคะคาถาเฉพาะส่วนตัวมากจริง
และในครั้งนี้คุณผู้ชมเราได้เจอพี่ใจแอ้นที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แน่นอนตัวเลขต้องมีตัวเลขต้องมา

ที่พี่ใจแอ้นของเราเนี่ยขอกุมารเจ้าสัวเหงค่ะ
งานนี้นะคะพี่ใจแอ้นไม่พลาดค่ะ
ขอพรพร้อมจับเลขจากลูกปิงปอง
มาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐโดยตรงยกมือท่วมหัว

ส่องดูกันชัดว่าตัวเลขมันคืออะไร

อิติพุทโธกุมาโรมามะมะ
ขอโชคอาราบเด้อขอโชคอาราบเด้อเจ้าสัวเฮง
เจ้าสัวเฮงมอบโชคมอบลาบนะ

ศูนย์หนึ่งสี่

เลขหนึ่งสี่ตรงกับเลขวันเกิดของพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มเลย

โอ้โหธาตุพุทธคุณเนี่ยค่ะคือให้เลขให้โชคกันมาหลายงวดแล้ว

เอาล่ะเดี๋ยวงวดนี้ต้องรอลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ